รังเดือดคนละครึ่งมีปัญหา

คือถามว่าเพิ่มยอดขายได้ไหมเพิ่มได้
แต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักว่าเสียกับได้อะไรได้มากกว่ากัน
เพราะฉะนั้นแล้วจะบอกเลยว่า
ไม่คึกคักเท่าที่ควรนะคะ
นี่ค่ะบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอย
ในตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ที่ทัพเที่ยงตัวเมืองตรังนะคะ

พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าโบกมือลา

แต่พอเฟสห้าปุ๊บบอกไม่เอาแล้ว
เหตุผลเพราะอะไรคุณผู้ชมลองฟังดูนะฮะ

โครงการคนละครึ่งของรัฐบาลที่
ทำมาต่อเนื่องเนี่ยมันทำให้เพิ่มยอดขาย
ก็จริงนะแต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักว่า
เสียกับได้อะไรมากกว่ากัน

ที่ตัดสินใจไม่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง

เวลาเราสแกนจ่ายให้ที่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย

ก็คือพ่อค้าแม่ค้าได้รับเงินมาจากลูกค้า
อีกครึ่งหนึ่งรัฐบาลเป็นคนจ่ายให้
ไอ้ครึ่งหนึ่งของรัฐบาลนี่แหละค่ะ

นี่แหละค่ะแล้วสิ่งที่มันตามมาคืออะไร
พ่อค้าแม่ค้าเขาขาดสภาพคล่องไงคะ

ใช่ค่ะยังไม่หมดนะคะ
ประเด็นที่สองเนี่ยโอ้โหหลายคนน้ำตาตกเลยนะ
ที่บอกว่าไม่เอาแล้วคนละครึ่งเฟสห้าเนี่ย

เรียกเก็บภาษีย้อนหลังจำนวนเงินขึ้นอยู่กับยอดขายในแต่ละร้าน
ที่น่าตกใจคุณขวัญคุณก๊อฟคุณเชื่อไหม
ร้านถูกเรียกเก็บเพิ่มเติมหลักแสนบาท
ทั้งที่ว่าปกติก็จ่ายภาษีร้านอยู่แล้ว
ก็เลยมองว่าเป็นการซ้ำเติมมากกว่า
เพราะฉะนั้นแล้วทุกวันนี้โอ้โหสินค้าก็แพงอยู่แล้วนะคะ
กว่าจะขายได้ได้กำลีกำไรนิดหน่อย
บางวันก็ไม่ได้กำไร บางวันก็ขาดทุน อืม
เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะตัดสินใจไม่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งไปเลยนะคะ
ก็ทำให้ลูกค้าบางรายเนี่ยไม่พอใจไม่พอใจอย่างเราเนี่ยเดินไป
กะว่าอาจจะสแกนจ่ายไม่รับคนละครึ่ง ก็มีนะคะ ก็มี
แล้วยังบอกด้วยว่าคือที่บางร้านเนี่ยยังเข้าร่วมโครงการอยู่เนี่ย
เพราะเพราะอะไรรู้ไหมเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
บางร้านเนี่ยไปเรียกเก็บค่าสแกนจ่ายคนละครึ่งจากลูกค้า
ครั้งละเจ็ดบาท บวกเพิ่มราคาสินค้า มันมีมันมี
เช่นสินค้าราคาห้าสิบบาทจ่ายด้วยคนละครึ่ง
ก็จะบวกเป็น ห้าสิบห้า บาท
เอาเงินส่วนต่างห้าบาทเนี่ยเอาไปจ่ายภาษีให้กับรัฐบาล

เฮ้ยดิฉันน่ะไม่เคยเจอนะแบบนี้ที่ฉันใช้แต่ดิฉันไม่เคยเจอ
แต่ถ้าคุณผู้ชมเคยเจอแบบนี้ส่งข้อความบอกเราหน่อยนะ
ไลน์ก็ได้เนี่ยขึ้นหน้าจอทีวีให้เราได้รู้หน่อย

เหรอใช่ค่ะ
บาลเรียกเก็บภาษีย้อนหลังค่ะ

เพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ขายของกำไรก็น้อยอยู่แล้ว
แล้วมาโดนภาษีอีกก็หลายเรื่องเลยของก็แพง
อย่าง อย่างนี้ประชาชนก็ได้รับผลกระทบ ผลประชาชน
บางคนบางร้านเขาก็มีแบบว่า

บางร้านก็จะคิดค่าสแกนครั้งละเจ็ดบาท

ก็เขาบอกว่าเขาก็โดนโดนภาษีเหมือนกัน รัฐบาลไม่เข้าตังค์ให้อะค่ะ คือมันจะเป็นสองรอบแต่เข้ารอบเดียวนะคะ มันจะเข้ารอบเดียว ถึงณตอนนี้ก็คือไม่อยากรับ เพราะว่า เราเอาตังค์ไปเติมตรงนั้นไงไม่มันจะไม่มีตังค์
โอ้โหสงสารเขาเหมือนกันนะ
เข้าใจเลยเข้าใจหัวอกทั้งพ่อค้าแม่ค้า
แล้วก็ลูกค้าที่ต้องการจะไปใช้บริการ
เพราะฉะนั้นสองเรื่องนะคะที่เขาฝากไปถึงรัฐบาล
เรื่องแรกคุณไม่ควรเก็บภาษีย้อนหลัง
เรื่องที่สองเรื่องของการจ่ายคนละครึ่งกลับมาให้พ่อค้าแม่ค้า
คุณต้องทำให้ไว เพราะว่าเขาขาดสภาพคล่องถูกต้อง
เงินตรงนี้เขาจ่ายเขาหมุนกันวันต่อวัน
นึกออกไหมเขาไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเงินสำรองที่แบบแหมเยอะแยะอะไรมากมาย
นี่ในฝากฝั่งของร้านค้าที่ไปร่วมโครงการ
ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนใช้
จะเอาคนละครึ่งโอ๊ยซื้อของขอสแกนหน่อยถามเขาก่อน

ร้านไม่รับบางร้านติดป้ายให้เห็นชัดเจน
บางร้านคนละครึ่งใช่ไหมฉันขอตักไก่ออกสองชิ้นก่อน

เพราะฉะนั้นถามก่อนดีไหม
ถามก่อน บางร้านไม่ต้องถามเพราะติดป้ายเลย จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน ค่ะ
อย่าถามคนครึ่งไม่ชอบประจบนะ

ไม่ชอบประยุทธ์ต้องขออนุญาตท่านประยุทธ์นะ

คนไปเห็นเอ้าแล้วมันเป็นความผิดฉันไหม
ฉันอยากใช้คนละครึ่งทำยังไงดีอะ
ไม่ได้บอกนะฮะว่าพิกัดร้านอยู่ที่ไหน

เพราะบางคนเขามีอุดมการเดียวกันนะ
เป็นอุดมการทางการเมืองเดียวกันคุณผู้ชม
บางคนก็ขอบคุณร้านที่เขียนป้ายชัดเจนแบบนี้
เพราะว่าเคยไปซื้อเคยไปใช้บางร้าน
ต้องถามตลอดว่ารับคนละครึ่งไหมรับคนละครึ่งไหม
แม่ค้าบางคนตอบมาแบบเสียงแบบกระชากว่า
ไม่รับก็มีนะฮะไม่รู้ว่าโกรธแค้นอะไรกันมา
ส่วนร้านนี้ให้ดูเพจผู้บริโภคเอามาโพสต์เอาไว้
เจอติดป้ายหน้าร้านว่านี่ใช้คนละครึ่ง
บวกเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบ บาท
จึงเรียนมาเพื่อทราบเฮ้ยอันนี้โบกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย ตายแล้วแล้วมันจะคุ้มกันไหมล่ะเนี่ย

ทางเพจอธิบายข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้ว่า
ก่อนอื่นเลยต้องเข้าใจว่าทางร้านค้าเขาก่อนว่า
แต่ละร้านเนี่ยที่ร่วมโครงการนี้
ทางร้านจะถูกบันทึกรายได้เข้าระบบของสรรพากร

ตั้งแต่เริ่มต้นร่วมโครงการและจะถูกนำไปคำนวณเป็น
รายได้เพื่อจะเก็บภาษีต่อปี
ทางร้านร้านนี้เขาคงจะคิดแล้วว่า
ตายแล้วฉันต้องโดนภาษีเท่าไหร่

เอาเงินตรงนี้ไปกองไว้ก่อนดักทางไว้ก่อนเลย
ถ้าเกิดว่าโดนเก็บภาษีย้อนหลังก็จะได้เอาตรงนี้ไปจ่าย
ประมาณนั้นซึ่งความเห็นคนก็แตกต่างกันไป
บางคนบอกนะฮะว่าก็ไม่ผิดนะแต่ดูว่าเห็นแก่ตัวไปหน่อย
แต่ส่วนใหญ่เขามองว่าเอ๊ะมันไม่เหมาะสม
อันนี้มันเป็นการผลักภาระให้กับผู้บริโภคไง
เพราะผู้บริโภคต้องจ่ายภาษีแทนคุณใช่ไหมนะฮะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่า
ที่ผ่านมาทางร้านเองก็พยายามหลบเลี่ยงภาษีถูกไหม
ร้านเขาไม่จ่ายภาษีพอโดนไปเขาก็ใช้วิธีการหลบเลี่ยงภาษีไป
ก็แน่นอนพร้อมขอให้สคบเข้าไปตรวจสอบด้วยนะฮะ
อย่างบางร้านนะมีคนไปซื้ออะไรกระเพาะปลาคุณ

พ่อค้าคีบออกให้เห็นเลยขอคีบออกสักสองชิ้นนะ
อันนี้มันไม่ใช่คนละครึ่งแล้วมันก็กลายเป็นว่าเอาเปรียบหรือเปล่า

ถูกไหมเนี่ยเป็นการขอคลิปออกแม่
คนซื้อก็บอกเฮ้ยมันอย่างนี้ได้เหรอทำไมต้องคีบออกต่อหน้าต่อตาขนาดนี้
ถึงถามไงว่าคนละครึ่งเฟสห้าสุดท้ายแล้วมันช่วยหรือว่าช่วยซ้ำเติมประชาชนกันแน่นะคะ
ถูกต้องลองดูให้ดีนะฮะแต่ก็คิดว่าเฟสห้าน่าจะสุดท้ายแล้วมั้ง
ใช่พอมันวนหลูบแบบนี้ไอ้ผลกระทบที่ตามมาพอหลบเลี่ยงภาษีปุ๊บ
คุณก็มีรายได้จากการเก็บภาษีน้อยลงด้วยไง ใช่ไหมมันคือรายจ่ายของประเทศ ถูกต้อง
ดูว่าอะไรคุ้มมากกว่ากันเนอะนะครับ